มาดูเรื่องของโขนกันหน่อยนะคะ
เป็นประเด็นร้อนที่คนยังพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์นะคะ
ซึ่งล่าสุดทางอาจารย์วิทยาลัยนาตสินศาลายา
ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าโขนของไทยกับโขนของกัมพูชา
มีเอกลักษณ์และมีความงดงามที่แตกต่างกันไปค่ะ
ในส่วนของประเทศไทยเองได้บรรจุเรื่องของการเรียนโขน
เรียนนาตสินไทยไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอน
ตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะคะ

ท่าตบเข่าท้องสะเอวและท่าเต้นเสา
เป็นหนึ่งในหกท่าฝึกหัดขั้นพื้นฐานของผู้เรียนโขน
โดยจะเต้นและกระทืบเท้าตามจังหวะไม่กลับ
เพื่อฝึกการฟังทำนองเพลงและจังหวะ
รวมถึงการวางท่วงท่าที่สง่างามแข็งแรง
การเรียนโขนถูกบรรจุตามหลักสูตรการเรียนการสอน
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของวิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา
สถาบันการศึกษาในสังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงศึกษาธิการ
ดรสุรัตน์จงดาอาจารย์วิทยาลัยนาตสินเล่าว่า
ขนเข้ามาในสังคมไทยเมื่อหลายร้อยปี
ผ่านวรรณกรรมอินเดียรามายณะในรูปแบบของไทยชื่อว่ารามเกียรติ์
วรรณกรรมรามเกียรติเริ่มเข้ามาตั้งแต่สมัยอายุทยา
เมื่ออายุทยาล่มสลายวรรณกรรมก็ได้สูญหายไปด้วย
กระทั่งสมัยรัชกาลที่หนึ่งทรงกรอบกู้บ้านเมือง
และโปรดเกล้าให้รวบรวมวรรณกรรมรามเกียรติ์ขึ้นมาใหม่
หลังจากนั้นพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงมีส่วนร่วมในการฟื้นฟู
การแสดงโขนเนี่ยมันถูกพัฒนาในกรุงศรีอยุธยา
แล้วถ่ายทอดส่งมาที่กรุงรัตนโกสินทร์แล้วปรับรูปแบบกระบวน
แล้วโขนหรือรามเกียรติ์ของไทยส่งอิทธิพลต่อประเทศเพื่อนบ้าน
ในระแวกภูมิภาคนี้ทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวหรือพม่า
แต่ทุกคนเอาลักษณะวิธีการแสดงไปปรับปรุงผสมผสาน
ตามรูปแบบความงดงามและค่านิยมของชาติของตัวเอง
ไปในอดีตหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง
เริ่มมีการฟื้นฟูโขนละครขึ้นในกรมศิลปากร
ครูธนิตอยู่โพและโรงเรียนนาตสิน
เปิดรับเด็กนักเรียนเพื่อมาหัดโขนครั้งแรก

โขนยอมรับว่าโขนไทยและโขนกัมพูชามีความแตกต่างกัน
โดยโขนไทยจะมีองค์ประกอบการรำโขนที่สมบูรณ์
กระบวนการร่ายรำท่วงท่าซับซ้อน
ผู้รำตัวยักษ์มีความแข็งแรงสมจริง
ขณะที่โขนกัมพูชาเน้นท่าไร่รำที่ยึดตามแบบจารีตประเพณีโบราณ
ผู้รำตัวยักษ์มีความนิ่มนวลอ่อนช้อย
เพราะยังคงยึดใช้ตัวรำเป็นผู้หญิงทั้งหมด
อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมยืนยันว่าโขนเป็นนาฏศิลป์ที่เก่าแก่ของไทย
จดหมายเหตุของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศส
ในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช
ที่กล่าวแสดงความเห็นถึงโขน
และเครื่องดนตรีประกอบจังหวะในงานมหรสพในอดีต
ซึ่งไทยเตรียมเสนอขึ้นทะเบียนโขน
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
จริงๆแล้วโขนเนี่ยเป็นมรดกร่วมของของประเทศ

ก็มี เวียดนาม ลาว พม่า ไทยนะคะ กัมพูชา
ซึ่งลักษณะของการแสดงต่างๆก็มีลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
โขนก็เป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่ง
ซึ่งเป็นลักษณะซึ่งสี่ประเทศนี้ก็ดำเนินการคล้ายๆกัน
ปัจจุบันโขนไม่ใช่เพียงแค่การแสดงศิลปะเพื่อความเพลิดเพลิน
แต่กลายเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่เชื่อมคนในยุคสมัย
และสร้างความสัมพันธ์อันดีของครอบครัวในสังคมไทย
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน